เช็คระดับน้ำตาลหน่อยที่อิตาลี

ให้โพสต์ขายของไปด้วยนะคะที่อิตาลี

ไปฟังไปฟังคลิปสักเล็กน้อยค่ะ

ชิงกาชาร่านะครับโซนนี้จะมีอะไรที่น่า
สนใจหลายอย่างนะครับ นั่นคือก้อน หิน ก้อนหิน อ่านี่ เรือ อันน่าสนใจอันนี้นี่ค่ะทางนี้ เฮ้ย อ้วนอ้วนทางนี้น่าสนใจ
ครับ นี่เรากำลังเข้าไปนะครับ
ที่นี่ ไม่รู้จะพูดอะไรล่ะ
ส่วนเกิน

แต่มองเมืองไงหันไปดูแม่บ้างสิ
ส่วนแหวนบอกนี่ส่วนเกินนะคะ